ป้ายหาเสียงก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้น
จดจำนโยบายของพักและตัวผู้สมัครในแต่ละเขตได้ง่าย
แล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น
การเลือกตั้งสอสอครั้งนี้กลยุทธ์ในการทำป้ายหาเสียงของแต่ละภาคการเมืองเป็นอย่างไร

เห็นแล้วก็ดูละลานตากันไปเลยทีเดียวสำหรับป้ายหาเสียงของแต่ละพรรค
ยิ่งครั้งนี้มีผู้สมัครลงสนามมากเป็นประวัติการ
ต่างคนต่างพักเลยจำเป็นต้องงัดไม้เด็ดออกมาใส่ในป้ายหาเสียงกันอย่างเต็มที่
เริ่มจากพรรคนี้เลือกใส่เฉพาะนโยบายที่มั่นใจว่าเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน
เลยจะไม่เห็นหน้าค่าตาของผู้สมัครกันสักเท่าไหร่
เราเน้นที่นโยบายไม่ได้เน้นที่ตัวบุคคลนะครับ
พรรคป้ายที่เห็นทั้งหมดจะเน้นนโยบายที่เป็นปัญหาของสังคมแต่ละด้าน
เราเลยออกแบบป้ายมาโดยเฉพาะเช่นนโยบายของประชาชนในกรุงเทพก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนงบซื้อรถถัง
ไปซื้อรถโดยสารปรับอากาศ หนึ่งหมื่น คันนะครับ
ป้ายของผู้ใช้แรงงานก็จะเป็นเรื่องของการปฏิรูประบบประกันสังคม
ยกเลิกการหักเงินเดือนลูกจ้างร้อยละห้าที่นำส่งประกันสังคม
และให้นายจ้างเป็นผู้จ่ายเงินประกันสังคมแทนลูกจ้างทั้งหมด
โดยที่ลูกจ้างได้รับสิทธิสวัสดิการประกันสังคมตามเดิมทุกประการ
ส่วนป้ายที่สื่อสารให้กับชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายที่สุด
ก็ต้องยกให้กับป้ายของพักภูมิใจไทยเขาล่ะค่ะ
ที่เลือกใช้ตัวอักษรพร้อมภาพและสัญลักษณ์
ในสิ่งที่พักอยากจะสื่อสารไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย
เพราะว่าป้ายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นป้ายหาเสียงอัจฉริยะนะครับ
ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะครับ
หรือว่ารายละเอียดของผู้สมัครของแต่ละคนของพรรคภูมิใจไทย

เราคิดว่าเราสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยี
นะครับก็เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าป้ายพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
จะไม่ค่อยแบบมีข้อความอะไรมากหรอกครับแล้วก็จะตัวหนังสือใหญ่
บางพักการเมืองที่ทำป้ายแหวกแนวแฟ้งนโยบาย
อย่างพรรคสามัญชนที่นำกระด้งและกระสอบป่านมาพ่นชื่อพรรค
และเบอร์ผู้สมัครใช้ความคิดสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ขณะที่พักพลังท้องถิ่นไทยที่มาในแนวซูเปอร์ฮีโร่
สร้างความโดดเด่นใช้สีสันฉูดฉาด
ก็สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับความคิดสร้างสรรค์
ส่วนป้ายนี้พักไม่ได้ออกแบบมาให้
แต่เกิดจากไอเดียของผู้สมัครล้วน
ที่อยากให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
สะดุดตากับสิ่งที่เขาอยากจะทำให้กับคนในพื้นที่
ทั้งสโลแกนอุ้มหมาไปหาหมอเพื่อฉีดวัคซีน

หรือหวยแดกมาแลกไข่
นำสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
แลกเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่กลับไปเจียวกินที่บ้าน
ส่วนป้ายไหนจะโดนใจหรือสะดุดตาผู้คนมากที่สุด
ลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ชอบที่เขียนว่าพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ

เดี๋ยวนี้ประเทศไทยถึงขั้นต้องอาศัยพระพุทธเจ้าแล้วเหรอ

พวกนโยบายปลูกกัญชาเสรีอะไรอย่างนี้
ก็อันที่สะดุดตาก็จะเป็นพวก adventure อะไรพวกนี้ฮะ
ไม่มีนะถ้าที่ผมดูอะผมดูแล้วมันตาลายแบบ

แม้ว่าป้ายหาเสียงจะเป็นด่านแรกที่ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสะดุดตา
แต่ก็ใช่ว่าจะมีผลต่อการตัดสินใจของพวกเขาเหล่านั้น
จริงถ้าถามตัวพี่เองไม่มีเพราะว่ามีพักอยู่ในใจอยู่แล้ว
ไม่น่ามีเพราะว่าคนที่เขาจะเลือก
เขาก็ต้องคิดในใจแล้วว่าเขาจะเลือกพักไหนถูกป่ะ
เขาก็จะเลือกพักที่เขาคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว
ถามว่ามีผลไหมมันก็ไม่มีผลนะครับ
คือมันได้ความว้าวความสนุกสนานอะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้ว
คนเขาจะดูที่ทัศนคติของของทีมของพักมากกว่าครับ
ไม่มีผลสำหรับผมนะแต่คนอื่นไม่รู้
เพราะสุดท้ายคนไทยส่วนใหญ่มีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่า
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
จะเลือกกำหนดอนาคตของประเทศไทยไปในทิศทางไหน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน